ส่วนเรื่องนี้ค่ะเมื่อตีสามนี้เองคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหน่าเศร้าเนอะมีเด็กถูกทิ้งอะ
ทารกเพศหญิงเป็นฝาแฝดด้วย ใส่ถุงแล้วเอาไปทิ้งไว้บนสะพานลอย หน้าสนามบินดอนเมืองมีคนไปเจอ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยค่ะ ใส่ถุงสีเหลืองๆอะ เนี่ย ตีสามนะคะมีคนไปเจอค่ะ ทารกฝาแฝดเพศหญิง อ่า หืม อ๋อเนี่ยเหรออ๋อทิ้งอย่างนี้เลยเหรอกลางสะพานลอยอย่างนี้เลยเหรอโอ้ ครับ อืม
อายุประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์ได้ ถูกทิ้งอยู่บนสะพานลอยคนข้าม ครับ
โรงแรมอมรีที่ไปสนามบินดอนเมืองอะนะคะ โอ้โห
กระเป๋านี้เลยเป็นกระเป๋าผ้าสีเหลือง อ่า
เด็กถูกห่อด้วยผ้าขนหนูครับมีขวดนมอยู่ขวดนึง
แล้วก็ยัดใส่ถุงผ้าสีเหลืองอย่างนี้ทิ้งไว้บนสะพานลอยคนข้าม
โชคดีมีคนไปเจอนะ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ ครับ
ประสานตำรวจสอนอดอนเมืองมาตรวจสอบแล้วก็นำหนูน้อยทั้งสองคน
ไปส่งโรงพยาบาลภูมิพล จากการพูดคุยกับคนที่พบทารกคนแรก
ก็คือนางพการินธนาเจริญสุขเธอบอกว่าเธอไปทำบุญกับเพื่อนที่ต่างจังหวัด
มาลงรถตรงสนามบินดอนเมืองเดินข้ามสะพานลอย
พออยู่บนสะพานลอยแล้วไปเจอถุงอันเนี้ยครับ
เป็นถุงสีเหลืองเป็นถุงผ้า
แล้วเห็นอะไรก็ไม่รู้ดิ้นอยู่ในถุงอืมพอ
เปิดดูเป็นฝาแฝดเด็กผู้หญิงสองคนอะ โอ้โห
แล้วสงสัยคือดิ้นร้องหิวนมอะค่ะก็เลยรีบช่วย
แล้วเธอบอกว่าเธอลองจับขวดนมดูครับ
ขวดนมยังอุ่นอยู่
ไม่รู้ว่าเพิ่งเอามาทิ้งไว้หรือเปล่านะคะ ครับ
ตอนนั้นเด็กเห็นแค่คนเดียวค่ะชูขาขึ้นมาค่ะ
ในลักษณะในถุงค่ะถุงผ้า ถุงกระดาษอะค่ะ
อ๋อ ไม่มีการร้องค่ะแต่เราทุกคนประสานกับอ่า
หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะแล้วก็ แจ้งทางการท่าอากาศยาน
ดอนเมืองอะค่ะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลต่อจากเรา
ค่ะ มีขวดนมอย่างเดียว ใช่ใช่ไม่เจออะไรเลย อืมทีมข่าวของเราก็เลยไปดู หนูน้อยทั้งสองคนนะคะ
ตัวนิดเดียว ใช่ปลอดภัยดีแล้วนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล อยู่ในความดูแลของคุณหมอค่ะ
แต่ยังไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนูน้อยฝาแฝดเด็กผู้หญิงสองคนนี้นะคะ
ก็ไปไล่ดูนะคะยังไม่มีเบาะแสอะไร
ก็เดี๋ยวจะติดตามคนที่นำตัวเด็กมาทิ้งมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ว่าตกลงเป็นใครเนี่ยเอาเด็กมาทิ้งนะคะ
แต่ดูแล้วก็คือตั้งใจให้มีคนเห็นนั่นแหละคือสะพานลอยเนี้ย
คนข้ามเยอะ ขึ้นลงทั้งวันทั้งวันทั้งคืน แล้วก็วางบนสะพานลอยด้วย
คือกะว่าไม่โดนรถทับไม่โดนหมาโดนสัตว์อะไรมาทำร้ายมาอะไรไปแน่
แล้วก็ถุงคือเปิดปากถุงกว้างไงคือมองเห็นแน่นอน
ขวดนมอีกคือคงจะไม่เลี้ยงแล้วก็ตั้งใจให้มีคนมารับไป
แต่มันก็ไม่ถูกนะฮะใช่ก็ต้องมีวิธีอื่นที่มันดีกว่านี้นะครับ